มาดูเรื่องสะเทือนใจเกิดขึ้นที่จังหวัดนนทบุรีกันหน่อยนะคะ
ชาวบ้านที่นนทบุรีค่ะเขาช่วยกันจับตัวผู้ชายคนหนึ่งอายุสามสิบปี
ซึ่งเป็นพ่อแท้นะคะพฤติกรรมก็คือให้ลูกเปิดหนังโป๊ให้ลูกดู
แล้วบังคับข่มขืนลูกสาววัยสิบสามขวบกับสิบขวบค่ะ
ที่สุดแล้วตำรวจก็สามารถตามจับกลุ่มตัวได้แบบนี้นะคะ
ผู้ชายคนนี้อายุสักประมาณสามสิบปีค่ะถูกชาวบ้านที่นนทบุรีเนี่ย
เขาช่วยกันจับกลุ่มตัวไว้ได้นะคะเนื่องจากว่าไปล่อลวงลูกสาวแท้
คนหนึ่งอายุสิบสามขวบอีกคนหนึ่งอายุสิบขวบไปข่มขืนน้องค่ะ
ทีนี้เราก็ไปสอบถามนางสมศรีนามสมมุติคนที่เลี้ยงน้องทั้งสองคนจนโต
คือทราบมาแบบนี้นะคะว่านางสมศรีมีอาชีพรับจ้างเลี้ยงเด็ก
แม่ของน้องทั้งสองคนเป็นคนนำน้องมาให้นางสมศรีเลี้ยง
แล้วก็จากไปก็คือสมศรีเนี่ยเขาเลี้ยงมาจนกระทั่งโตเนี่ยนะคะ
รักสองคนเนี่ยเหมือนลูกสาวแท้จนกระทั่งเมื่อประมาณปีเศษ
ผู้ต้องหาก็คือคนที่เป็นพ่อแท้เนี่ยนะคะมาขอพาลูกสาวทั้งสองคนออกไปเที่ยว
และต่อมาค่ะตนเองก็สังเกตบอกว่าน้องคนที่อายุสิบขวบเนี่ยมีอาการผิดปกติ
คือน้องเนี่ยลักษณะไม่ร่าเริงเหมือนแต่ก่อน
ประกอบกับเมื่อสองเดือนที่ผ่านมาค่ะ น้องอายุสิบขวบมีเลือดไหลออกมาจากอวัยวะเพศ
ตอนนั้นคุณสมศรีเข้าใจว่าเป็นประจำเดือนก็ไม่ได้มีการสอบถามอะไร
และสักประมาณช่วงสิบโมงเศษของเมื่อวานผู้ต้องหามาอีกแล้วมาขอพาลูกสาวทั้งสองคนออกไปเที่ยว
จนกระทั่งช่วงห้าโมงเย็นเด็กทั้งสองคนนั่งรถมอเตอร์ไซค์
รถรับจ้างกลับมาเองที่บ้าน
แล้วก็เล่าให้คุณสมศรีฟังบอกว่าถูกพ่อแท้ล่วงละเมิดทางเพศ
วิธีการของพ่อก็คือเปิดหนังโป๊ให้น้องทั้งสองคนดู
แล้วก็กระทำน้องย่ำยีน้อง
แล้วก็ขู่เลยนะคะบอกว่าห้ามเอาเรื่องนี้
เรื่องที่เกิดขึ้นไปบอกกับนางสมศรี
ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวพ่อจะถูกตำรวจจับ
แล้วไม่มีคนพาน้องไปซื้อขนมไปหาของมาให้เล่น
สุดท้ายแล้วสมศรีค่ะพอรู้เรื่องที่เกิดขึ้นก็ปรึกษากับญาติญาติ
ช่วยกันไปจับตัวพ่อแท้รายนี้ส่งให้กับตำรวจนะคะ
ทีนี้จากการสอบสวนผู้ต้องหาเนี่ยเบื้องต้นตำรวจบอกว่า
ผู้ต้องหาให้การปฏิเสธว่าไม่ได้มีการล่วงละเมิด
ทางเพศลูกสาวทั้งสองคนแต่ก็ยอมรับว่า
พาลูกสาวสองคนไปจริง
โดยมีลูกที่เกิดจากเมียใหม่ไปด้วยรวมทั้งสิ้นสี่คน
ผู้ต้องหารายนี้สารภาพบอกว่าตัวเองเสพยาบ้ามา
ล่าสุดก็เสพไปเมื่อสัปดาห์ก่อน
ตำรวจเขาก็เลยไปตรวจปัสสาวะเพื่อหาสารเสพติดที่สุดแล้วก็พบนะคะ
ก็เลยควบคุมตัวไปดำเนินคดีข้อหาเกี่ยวกับยาเสพติด
ส่วนเรื่องของการกระทำอนาจารย์
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องรอผลตรวจร่างกายของเด็ก
แล้วก็มีการสอบปากคำร่วมกับสหวิชาชีพ
เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีการพบว่ามีการกระทำอนาจารย์จริง

คือต้องบอกว่าคุณสมศรีที่เป็นคนเลี้ยงเนี่ย

เพราะว่าเลี้ยงทั้งแม่เด็กที่มีคนมาทิ้งไว้ให้เลี้ยง
เลี้ยงจนแม่โตออกไปอยู่กับผู้ต้องหามีลูกด้วยกันห้าคนใช่ไหม
แล้วก็เอาลูกสองในห้าเนี่ยมาให้นางสมศรีเลี้ยงอีก